ผมจะพาไปดูอะไรดีอะไรที่มันสวยงาม
อย่างเช่นทุ่งดอกทานตะวัน

ไปที่นั่นนะครับไม่ได้ดังแต่เรื่องช้างอย่างเดียว
ไปสุรินทร์บางคนบอกว่าไปดูช้างดีกว่า

แต่ที่นี่เขามีทุ่งดอกทานตะวันที่สวยงามมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูภาพบรรยากาศนะครับ เป็นไง อุ้ยละลานตามาก สุดลูกหูลูกตาเลยคุณดู ที่นี่นะครับบอกเลยว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ แล้วก็ประชา ค่ะ
ชนให้การตอบรับดีมากกับที่นี่นะครับ
ก็คือเสรอธิตยาชื่อแปลกใช่ไหม
เดี๋ยวจะมาอธิบายความให้ฟังนะครับ
อยู่ในตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

เหลืองอร่ามแบบนี้นี่คือทุ่งดอกทานตะวันนั่นเอง
ดอกเบ่งบานอย่างเต็มที่เพราะว่าสภาพอากาศเริ่มเย็นลงอีกครั้ง
แถวอีสานยังเย็นอยู่นะในช่วงเช้าช่วงเย็น
เขาก็มีอากาศที่เย็นแล้วก็สบาย

ครับแล้วภาพความสวยงามของทุ่งดอกทานตะวันแห่งนี้
พอคุณผู้ชมได้เดินเข้าไปคุณจะได้สัมผัสถึงบรรยากาศที่มันธรรมชาติธรรมชาติ
สายลมเย็นทำให้ที่นี่นั้นคึกคลื้นเป็นอย่างมาก
แล้วเท่านั้นไม่พอยังมีอย่างอื่นอีก
นอกจากดอกทานตะวันแล้วคุณชิสาน้องใบตอง

โอ้ สวยนะ

ไว้ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชม

หลายคนก็สงสัยเอ๊ะสเรอธิตยาเนี่ยมันมันคืออะไร

เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังช้าชัดแบบนี้
องค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ประธาน ให้แก่โครงการพิเศษในพระดำริศูนย์เรียนรู้การเกษตรอาทิตยาธรนะครับ
แตรเนี่ยเป็นภาษาเขมรแตรแตรก็แปลว่านานี่แหละครับ
แปลแล้วพอรวมกันก็ตรงตัวเลยนะคะ
สแรอธิตยาจึงมีความหมายตรงตัวว่านาของพระองค์ติ๊ด
พระองค์ติ๊ดก็คือพระนามลำลองของพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณนั่นเองครับ
ลองไปกันดูนะครับไปเที่ยวแล้วก็ไปถ่ายรูปกันได้นะครับ
สแรอธิตยาที่ตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
สวยนะเด็กไปกันเต็มเลยอะ
ใช่สุรินนะไม่ได้แค่ช้างอย่างที่ว่านะเที่ยวเที่ยวชมธรรมชาติแบบนี้ด้วย
และอาหารการกินก็เด็ดมากดิฉันเนี่ยอยู่ศรีสะเกด
จะเข้ากรุงเทพต้องผ่านสุรินทร์เดี๋ยวต้องไปแวะ